ก่อนร้อนหนาวสัปดาห์นี้เรื่องของสภาพอากาศเป็นยังไงฮะ
ต้องอย่างที่ได้เน้นย้ำมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ
เรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศที่หลายพื้นที่คงจะต้องเจอกัน
วันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา

หลังจากนี้ก็จะค่อยกินพื้นที่ขยายต่อไปเรื่อยนะครับ
นั่นก็คือเรื่องของฝนฟ้าขนองนั่นเอง
เพราะว่าตอนนี้จะมีลมหนาว
เขาบอกว่าเป็นลมหนาวระลอกสุดท้ายของฤดูหนาวนี้
นั่นหมายความว่าหลังหมดนี้หมดโปรโมชั่นแล้ว

การเข้ามาในครั้งนี้จะส่งผลต่อพื้นที่ไหนบ้าง
กรุงเทพของเราจะได้รับผลกระทบบ้างหรือเปล่า
ใครวางแผนจะพาคู่รักไปตักอากาศ

ว่ามีผลต่อการเดินทางท่องเที่ยวหรือเปล่านะครับ

คุณผู้ชมครับตอนนี้อย่างที่บอกไปแล้วครับว่า
มีปัจจัยอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอากาศหนาวลมเย็นนะครับ
จากประเทศจีนแพลลงมาถึงเมืองไทยของเรา

ภาพรวมช่วงที่ผ่านมาก็ทำให้มีหลายพื้นที่
มีฝนกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะบริเวณตอนบนของประเทศไทย
นี่คือสามวันย้อนมาจนถึงณขณะนี้นะครับ
เดี๋ยวมาดูณขณะนี้เนี่ยนะครับจะพบว่าในบริเวณประเทศไทยเนี่ยนะครับ
จุดสีฟ้าคือบริเวณที่มีฝนตกนะครับ
เหลืองคือฝนฟ้าขนองก็คือฝนที่มีลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
ส่วนใหญ่ในวันนี้ก็จะอยู่ในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนนะครับ
หนองบัวลำพูมหาสารคามนะครับแล้วก็อุดรธานี
ส่วนในบริเวณตอนกลางกรุงเทพก็มีบ้างนะครับ
แล้วก็สมุทรปราการสีแดงที่คุณผู้ชมเห็นจบตอนนี้
คืออากาศเย็นนะครับจากตอนบนที่กำลังค่อยแผ่ลงมา
ซึ่งคาดการณ์ว่าวันนี้จะแผลลงมากินพื้นที่แถวภาคอีสานนะครับ
นั่นก็หมายความว่าอีสานในวันนี้โดยเฉพาะตอนบนคงจะได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
จากการที่มีการแผลลงมาของอากาศเย็น
ทำให้อากาศที่มีความชื้นที่ปกติก่อนหน้านี้
เคลื่อนจากอ่าวไทยเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเราผ่านตอนกลางตรงนี้เนี่ยนะครับ
ทำให้ตอนนี้ครับอากาศที่มีความชื้นเนี่ยไม่สามารถที่จะกระจายตัวขึ้นไปด้านบนได้มากนัก
นะครับดังนั้นจะทำให้ช่วงนี้ก่อนที่จะมีฝนตกเนี่ยนะครับ
พื้นที่ไหนที่อยู่ใกล้ทะเลจะรู้สึกอากาศร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษ

เดี๋ยวมาดูนะครับการคาดการณ์เป็นรายสามชั่วโมงกันนี่คือช่วงเจ็ดโมงนะครับ
ส่วนใหญ่ก็อยู่บริเวณทางตอนบนอยู่อีสานตอนบนแล้วก็มีแผ่ลงมาแถวบริเวณทางตอนกลางบ้าง
ขอนแก่นอะไรอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นครับนี่ก็จะเบี่ยงไป ทางบริเวณพื้นที่ใกล้ๆกับฝั่งลาวเยอะๆหน่อย
ก็จะมีการตกกระจายอย่างนี้ในช่วงเช้าครับ
หลังจากนั้นไปดูช่วงบ่ายนะครับนี่นะครับก็จะมีการกระจายตัวมาถึงบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทย
กรุงเทพมหานครอาจมีโอกาสโดนบ้างนะครับแต่อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
หลังจากนั้นก็จะมีการแผ่กระจายขึ้นไปบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
ก็จะเน้นบริเวณทางตอนกลางเหนือตอนล่างก็จะมีเริ่มเริ่มแล้ว

หลังจากนั้นครับในช่วง ค่ำนะครับก็จะไปเน้นบริเวณตอนกลางตรงนี้นะครับ
เป็นช่วงที่ลมจากทะเลนำความชื้นมาเยอะเป็นพิเศษ
เจอกันแบบนี้โซนนี้ก็จะถือว่าเป็นจุดที่ต้องระวังเรื่องของฝนฟ้ากันนอง
แล้วก็ลมแรงนะครับหลังจากนั้นช่วงค่ำครับก็จะมีการกระจายตัวแถวบริเวณพื้นที่
ภาคใต้ตอนบนนะครับภาคตะวันออกแล้วก็ภาคเหนือบางพื้นที่
นี่คือคร่าวนะครับในวันนี้ที่จะต้องเจอกันเรื่องของฝนฟ้าขนอง
ใครที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวก็คงจะต้องเตรียมรับมือกันเพราะอย่างที่บอก
มีทั้งลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับฝนที่ตกลงมานั้นตกไม่เยอะนะครับ
ทำให้ภาพรวมแล้วยังไม่สามารถที่จะบรรเทาความร้อนที่เกิดขึ้นในพื้นที่ประเทศไทยได้นะครับ
เช้าวันนี้ภาคเหนือยังคงต่ำกว่า ยี่สิบ องศานะครับภาคอีสาน ยี่สิบ ต้นๆนะครับ ยี่สิบสอง
ส่วนบริเวณตอนกลางกรุงเทพมหานครก็นำไปอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ ส่วนช่วงบ่ายครับ นี่นะครับ
ในบริเวณตอนกลางครับกรุงเทพอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า นะครับภาคเหนือพุ่งไปอยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ
อุณหภูมิระหว่างวันต่างกันถึงประมาณ ยี่สิบ องศานะครับดังนั้นใครอยู่บริเวณดังกล่าวก็คงจะต้องเตรียมรับมือหน่อย
การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศมีผลต่อการใช้ชีวิตรวมไปถึงสุขภาพด้วยนะครับดังนั้นในช่วงนี้นะครับ
ตั้งแต่ ต้นสัปดาห์ต่อเนื่องยาวไปจนถึงปลายสัปดาห์สภาพอากาศนั้นแปรปรวนอย่างต่อเนื่องดังนั้นตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ